ขอให้แต่งตัวเหมาะสมถูกกับการละเทศะเนี่ยโอเคแล้ว

แบรี่เนี่ยเขามักจะถูกแซวเรื่องแฟชั่นสุดชิลตลอดเลยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเจ้าตัวเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐแบบไม่เดี่ยวเอ็กคูซีฟไปเลยจ้า
บอกว่าเวลาการแต่งตัวเนี่ยขึ้นอยู่กับอารมณ์ล้วนเลยนะคะ
วันไหนอยากเนียมก็จัดเต็มค่ะวันไหนอยากชิลนะคะก็จัดเสื้อยืดกางเกงผ้าลินินค่ะ
บางครั้งก็โดนแซวอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่เจ้าตัวก็ยึดคติประจำตัวนะคะมั่นใจไว้ก่อน
ผมจะเป็นยังไงผมก็คือหล่อไว้ก่อนแบบนี้
ส่วนที่มักจะถูกแซวนะคะว่ามีใบหน้าหล่อเหลาเป็นอาวุธประจำกาย
ทำให้ณเดชน์แต่งตัวแนวไหนก็รอดนั้น
จะขาม้าหรือว่าเสื้อลายสก๊อตแบรี่ก็เอาอยู่
เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังเลย
แล้วแต่วันเลยครับ ว่าถ้าวันวันไหนแบบ
อยากจะใส่แบบสูตรอย่างนี้ไปกินข้าวผมก็ใส่
บางวันจะแค่เสื้อเชิดแล้วก็กางเกงแบบผ้าลินินอะไรอย่างนี้

บางวันก็อยากจะดูดีบางวันก็ขี้เกียจขี้เกียจแต่งตัว

ลึกเลยเป็นคนที่ชอบขาม้ากางเกงยีนรองเท้าบูธ
เสื้อเชิดเสื้อลายสก๊อต
มีความเป็นแนวนั้นค่อนข้างสูง
แล้วมีความสุขทุกครั้งที่ใส่และมั่นใจทุกครั้งที่ใส่
เคยได้ยินไหมว่าเราด้วยความหล่อของเรา

ชุดเด็กวัดชุดอย่างลายสก๊อต
หรือแบบเสื้อยืดย้วยอะไรอย่างนี้เราก็รอด

ครึ่งนี้รอดแต่ว่าครึ่งล่างอาจจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างหนึ่งก็คือเราเรามั่นใจหรือเปล่า

ด้านหน้ามันจะด้านๆนะครับพี่
เอ็นดู คือจริงเนี่ยการแต่งตัวเนี่ยนะคุณผู้ชมอย่างที่พี่แจ๊คบอกตอนแรกเลยว่า
ขอแค่ถูกการละเทศะ
แต่พอดีวันณเดชน์เนี่ยเขาหล่อออร่าไง

ก็รู้แล้วว่าหล่อมาแต่ไกล